อย่าฝากชีวิตดีๆของเธอให้กับคนที่เธอไม่ควรไว้ใจ
เก็บชีวิตของเธอนั้นไปไกลจากฉัน
ไม่อยากเป็นคนที่ทำร้ายเธอ อยากให้เธอเจอชีวิตที่ดีกว่า
อย่ารอช้า อย่ามาเสียเวลากับคนอย่าง ฉัน
คุณผู้ชมคะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่คือเพลงของมีตำหนิซึ่งแต่งโดยพี่แพท Power Pat ของเรานั่นเอง
นะคะ แน่นอนวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงแรงบันดาลใจที่มาที่ไปของเพลง และขอต้อนรับคุณแพท สวัสดีครับ ครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดี คือก่อนจะพูดเรื่องเพลงขอพูดนิดนึงว่าพี่หล่อมาก

เวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลยจริงๆเพราะตอนนี้สี่สิบแล้วใช่ไหม โอ้ย ดูสิหันมาดูหน้าตัวเองแล้วสะเทือนใจ สี่สิบเอ็ดนะ

อย่างที่บอกไปว่าเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อเพลงว่าของมีตำหนิ

ผมอยากจะเขียนเพลงที่บอกเล่าชีวิตของคนคนหนึ่ง
ที่อาจจะ เจอเรื่องร้ายๆมาในชีวิตครับค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งผ่านไปแล้วเขามาเจอคนที่ดีกับเขา

ก็จริงๆแล้วผมจินตนาการตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้หญิงนะครับ ค่ะ
ที่เขาอาจจะเอ่อเหมือนกับถูกข่มขืนมานะทานโทษนะ
แล้วก็เขามีชีวิตที่ ต้องลำบากมาแล้ว พอเวลาวันเวลาผ่านไปเขามาเจอผู้ชายที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม
พอมาเจอผู้ชายที่ดีขึ้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ควรค่า
พอ นะครับก็ออกมาเป็นเพลงของมีตำหนิ
ใช่คือเวลาผมเขียนเพลงผมจะพยายามจินตนาการเรื่องในหัว
ผมยังต้อง ขอเวลาสักนิดนึง นะครับเพราะว่า เพิ่งออกมาด้วย
แล้ววันนี้ก็เพิ่งวันที่สิบเอง
เพิ่งเล่นอินสตราแกรมใช่ไหมเป็นน้องใหม่ในอินสตราแกรม
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะยอดฟอร์พี่แพทย์เนี่ยแสนกว่าแล้ว
ชื่อไอจีพี่แพทย์ว่าอะไรคะฝากให้แฟนได้ติดตาม
ก็จะได้ติดตามเรื่องราวชีวิตอีกหลากหลายเลยของพี่แพทย์นะ
ว่าล่าสุดมีไปถ่ายลงถ่ายรูปแบบว่ายืนเตะท่าหล่อด้วยอะไรอย่างนี้
เมื่อห้าชั่วโมงที่ผ่านมายังโพสต์รูปอยู่เลย
ตอนนี้จะแสนแล้วอย่างที่บอกนะคะแล้วก็พูดถึงอินสตาแกรมเนี่ยคุณผู้ชม
คุณแพทย์เขาลงรูปนึงเอาไว้โอ้โหประทับใจมาก
หลายคนก็แบบซึ้งใจนะคะกับที่บอกว่าได้กลับมานอนกอดแม่แบบทุกคืนเลย
โอ้ ภาพนี้ค่ะ ใช่ครับ
ก็เป็นความรู้สึกที่เราเฝ้ารอมานาน
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นลูกที่ไม่ดี นะครับ
แล้วก็ทำให้ท่านต้องลำบากแล้วก็หนักใจอยู่หลายเรื่อง

แล้วก็ช่วงเวลาอยู่ข้างในท่านก็เทียวไปเทียวมามาเยี่ยม
เราก็รู้สึกว่าสงสารท่าน
แล้วพอถึงวันนี้วันที่เราได้ออกมาเราก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับท่านมากๆครับ
พูดได้ไหมคะพี่แพทย์ว่าจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นเหมือนแบบว่าความหวังของเราตลอดระยะเวลาสิบหกปีแปดเดือน
ใช่ครับ คือพอเราเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยทุกวันที่ท่านมามาเยี่ยมเนี่ย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ท่านก็เริ่มอายุมากขึ้น ค่ะ ค่ะ
การเดินการอะไรขึ้นรถอะไรเราก็คือเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงมากเลยนะครับเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้เรารีบออกมาจากในนั้นเพื่อออกมาดูแลท่าน
แต่เอาเป็นว่าพอได้มีชีวิตใหม่ได้เจอเรื่องราวดีๆใหม่ๆอะไรในชีวิตแล้วเนี่ยเริ่มคุ้นชินกับเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรยังไงบ้างไหมพี่
คือเรื่องเทคโนโลยีนี่มันต้องปรับตัวอย่างมากนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนก่อนเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรพวกนี้เลย ค่ะ อ่า
แล้วก็ ทราบมาจากครอบครัวแล้วก็พี่ๆว่า อ่ามันจำเป็นในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างคือมันอยู่กับเทคโนโลยีตลอดเวลานะฮะชีวิตคนเราก็จำเป็นที่ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอะครับ ใช่ ค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวจบรายการวันนี้นะพี่แพทย์ถ่ายรูปลงไอจีด้วยนะพี่นะ
ใช่นี่จะถามพี่แพทย์ว่าพี่แพทย์ใช้ไลน์อะไรเหรอคะ

ทวิตเตอร์เฟซบุ๊คแบบนั้นนะคะ ขอไลน์ไม่ได้ ล้อเล่น
เล่นเอาคุณผู้ชม เรื่องของละครจำได้ ไหมเมื่อก่อนเนี่ยพี่แพทเนี่ยโด่งดังมากนะมี ผลงานละครหลายต่อหลายเรื่องเลยอยากจะถามพี่แพทกันหน่อยรื้อฟื้นความทรงจำกันหน่อยว่า ตอนนั้นเนี่ยพี่แพทจำได้ไหมว่าพี่แพทคือพระเอกคนแรกของนางเอก คนไหน ตอนนี้อืมค่ะ ค่ะ เออ ใคร อืม
ถ้าให้ผมเดา ก็น่าจะเป็นน้องน้ำหวานซาซ่า เดาเล่นๆก็ได้ค่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไปดู หรือเปล่า
คลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพทหวานซาซ่าเองค่ะจำกันได้หรือเปล่าเราสองคนได้มีโอกาส เอ้ยน้ำ หวาน
ร่วมงานกันในละครเรื่องเฮี้ยวนักรักซะเลยนะคะ ซึ่งนานมากแล้ว อย่าไปถามจำนวนปีเลยนะคะว่ามันนานมากจริงๆ ละครเรื่องนั้นถือว่าเป็นละครที่แบบประทับใจมากๆ เพราะเป็นละคร
นะคะได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่แพทย์มีโอกาสร่วมงานกับคุณตาของหวาน
แต่จำได้เลยว่าพี่แพทย์เนี่ยไม่เคยบ่นเลยและช่วงนั้นก็มีทั้งคอนเสิร์ตนะคะ
มีทั้งละครด้วยแต่ก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลามีความตั้งใจในการทำงานนะคะ
และด้วยความที่พี่แพทย์เป็นคนพูดน้อย เวลาเราได้คุยกันทีเนี่ย
ส่วนใหญ่พี่แพทย์ก็มักจะพูดถึงแต่ในเรื่องของดนตรี ก็คือสิ่งที่พี่แพทย์ชอบ
สิ่งที่พี่แพทย์รักนะคะ หวานเชื่อนะคะว่าการกลับมาของพี่แพทย์ในครั้งนี้นะคะ
แฟนคลับทุกคนเนี่ยรอคอยอยากจะฟังผลงานเพลงใหม่ของพี่แพทย์
อยากจะดูละครของพี่แพทย์แล้วก็อยากจะติดตามข่าวคราวของพี่แพทย์
ซึ่งตอนนี้ทราบว่ามี ไอ จี แล้วนะคะ และหวานก็ได้กด follow ไปเรียบร้อยค่ะ
มีโอกาสหวังว่าเราคงจะได้เจอกัน มีโอกาสหวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันนะคะ
พี่แพทย์แล้วก็อย่าลืมน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้เป็นกำลังใจให้เสมอมาแล้วก็ตลอดไปค่ะ
นี่น้องน้ำหวานซาซ่าพี่แพททายถูกด้วย เป็นยังไงคะตอนนั้นร่วมงานกับน้องน้ำหวานนะคะ
น้องเขาน่ารักนะครับ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกเขายังเรียนม ปลาย อยู่เลย นี่ ไงเรื่องนี้
งานละครอีกไหมคะถ้าเกิด ว่าได้รับโอกาสในวันหนึ่งเนี่ยค่ะ เออ คือผมเองไม่ได้ปิดกั้นนะเรื่อง งานละครอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมได้ลองผมว่าสนุกดี ค่ะ อืม
สนุกดีแล้วก็แต่ว่าคือต้องรอเวลาครับอย่างที่บอก
ผมก็อยากจะมุ่งไปในเรื่องงานเพลงก่อนช่วงนี้
เพราะฉะนั้นงานเพลงเราจะได้เห็นแน่ใช่ไหมคะ

แต่ว่าภายในสัปดาห์นี้เรามีแพลนคุยกับสมาชิกในวง
แต่ส่วนเรื่องแนวทางจะเป็นยังไงเนี่ยผมยังบอกไม่ได้
ต้อง รอสรุปกันสักครู่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพี่แพทย์อัปเดตให้เราทราบทางไอจีด้วยนะ ตอนนั้นนี่คือแบบว่าโอ้โหแฟชั่นเซ็ตของวงนี้นี่คือ
ทุกคนแบบแนวร็อกทุก

จะเป็นยังไงจะแปรขั้นศาลอีกหรือเปล่า

แถวบ้านพลอยแบบจ๊าบอะ สมัยนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ใช่แล้วคือจะบอกว่า
สมัยนี้คือคำเปลี่ยนมันเยอะมากพวกเราเองเนี่ยก็ต้องตามให้ทันบางที
ก็ตามไม่ทันเหมือน กันพี่คำ แปลกๆใหม่ๆที่แบบเด็กน้องๆหนูๆวัยรุ่นพูดกัน วันนี้เรามาถ เหมือนกัน ถูก
ไปพร้อมกันให้พี่แพทย์ช่วยทายกันหน่อยนะคะ
ว่ามีคำใหม่คำแปลกที่แบบวัยรุ่นเขาใช้กัน
คำแรกเลยคำแรกคำแรกพี่แพทย์ดูพร้อมกัน

อยู่ข้างในเขาก็มีละครมีรายการอะไรบ้างอะไรอย่าง

อันนี้น่าจะเหมือนกับทิ้งอะเททิ้ง

พลอยคิดว่าแบบเชอรี่หิวข้าวเหรอถือถุงแกง
ครับถ้าให้ผมเดาแกงมันน่าจะมีกรรมวิธีคือการต้ม
ถูกต้มถูกหลอกหรือเปล่า
จริงเหรอครับ แกล้งเหมือนกันแกล้ง อันนี้มีใครบอกไหม ไม่มี

คือการต้ม มือเชอรี่สั่นแล้วนะ ดูคำนี้จะได้หรือเปล่า ไปอะ

แปลว่าอะไรคะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
โป๊ะเลยอะพี่แพทโป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย โป๊ะตึกตึกเออ

อันนี้พี่แพท บอกยาก ยาก ยากนะเหมือนเหมือน อาการที่วัยรุ่น อะโอ้ มันเยอะ
เราเขาเรียกว่าถูกใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า

อะไรอย่างนี้ หรือจะโป๊ะเชะก็ไม่

ต่อไปต่อนะกับใหม่

คุณแพทย์พูดได้ไหม พี่แพทย์ขอขอขอ ปังปุริเย่
ผมเคยได้ยิน
ประมาณว่าเป๊ะปังหรือว่าน่าจะแบบ
อะไรที่มันเยี่ยมมันโดนมัน

เดี๋ยวแฟนคลับต้องใช้คำนี้บ่อยแน่นอน
กับเพลงของพี่ปังปูริเย่
สุดยอดเลยอะพี่แพทนี่แบบเก่งมากนะ

แพทย์มีสิ่งต่างซึ่งเป็นสิ่งดีตอบแทนสังคมมาตลอด

อยากฝากน้องหนูยังไงบ้างคะรวมไปถึงผลงานด้วยค่ะ

ที่ให้โอกาสผมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับ
ผมรู้สึกซาบซึ้งนะครับแล้วก็อบอุ่นอย่างมากเลย
ต้องขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่ผมออกมาแต่ละรายการเนี่ย
จุดประสงค์หลักของผมก็คือผมอยากจะให้ดูชีวิตผมครับค่ะ
ตัวอย่างของการที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
มันจะทำให้ชีวิตต้องพังพินาศ นะครับ อ๋อค่ะ
ยาเสพติดไม่เคยให้คุณกับใครนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
หรือที่คิดจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอยากจะให้หยุดนะครับ
เพราะผมไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์นี้กับใคร

ไม่เป็นไรพี่วันนี้ชีวิตใหม่ของพี่แล้ว
หลังจากนี้จะมีแต่เรื่องราวดี
แล้วแฟนคลับก็จะรอติดตามผลงานของพี่ไปตลอด
ตลอด ถูกต้องเพราะฉะนั้นถามพี่แพทย์เลยดีกว่าว่า
หลังจากนี้เราวางแพลนอนาคตของเรายังไง
เอาเรื่องเรียนก่อนพี่แพทย์เนี่ยจบปริญญาตรีมาสองใบนะ
หลังจากนี้พี่จะเรียนอะไรต่อไหมคะ
คือจริงผมจบปริญญาตรีหนึ่งใบ
แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นทางด้านวิชาชีพเกี่ยวกับศิลปะ
เรื่องจิตกรรมการวาดรูปนะครับ
ออกมา ผมตั้งใจว่างานหลักๆในวงการ

ครับเพราะว่าเรามีไอเดียอะไรเยอะมาก
และเราโหยหาการเล่นดนตรีกับวงด้วยครับ
ส่วนอะไรที่ตามมาเนี่ยก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต
แล้วก็อีกแพลนหนึ่งก็คืออยากจะบวชทดแทนคุณอุปการี

เดี๋ยวคงได้ไปทำข่าวร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะคะ พักกันสักครู่
ช่วงหน้ายังมีช่วงเกะกะกองถ่ายนะคะ